โอ้โห เข้าสู่กลางปี หลีก็ยังไม่มีหลัว เอ้ย
เพราะกลางปีแบบนี้จะมีคนโชคดีสุดจากงานด้วยล่ะจ๊ะ
ถามดวงรู้ถามโชครู้เพราะฉันคือ
สิริมงคลรวบตึง
ดึงดาวมาเล่าสู่กันฟัง
ราศีผ่าครึ่งปี งานดี มีชัยโย เดือนมิถุนายน รักหลิ ชอบหลิ คอมเมนต์ ไลค์ แชร์ ให้หลิด้วยนะจ๊ะ
อันดับห้าราศีเมถุนก่อเอ๋ยก่อเก่งเด็กชายเด็กหญิงชาวเมถุนมีเกณฑ์รับทุนการศึกษาจากปะป๊ามามา
เพราะการเรียนเดือนนี้ดีมาแรงแซงเก่งเรียกว่าเกรดเอเพียบเพียบเพียบสำหรับนายหรือนางสาวชาวเมถุนก็ไม่แพ้กัน
การงานดีมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือเก่งช่วยให้ปัญหาที่พัวพันต่างๆหายไปแก้ไขปัญหาได้ง่ายผ่านฉลุยกันไปเลย
ใครอยากย้ายงานก็ได้ย้ายจะได้เจอเพื่อนร่วมงานใหม่
เรียกได้ว่าเพื่อนดีชีวิตดีเต้าฮิวอันดับสามราศีเมษรถไฟจะไป
โคราชตดดังฟาดไฟราชบุรี นี่หลีถึงกับร้องเพลงรับน้องแล้ว หรือนี่หลีหมายถึง
ชาวเมษจะมีเกณฑ์ได้เดินทางขึ้นรถลาลงเรือใบร่องเครื่องบินจรวดเอ่ย
เครื่องเจ็ดเอ่ยแหมช่วงนี้เดินทางเก่งก็จะเหนื่อยหน่อยนะแต่ก็มีโชคดีดีมาให้
มีโชคด้านการเจรจาต่อรองค้าขายประสบความสำเร็จเต้าบระเจ้าโจ
อันดับสองราศีพฤศพแนะนำให้ไปห้างแผนกเครื่องใช้ไฟฟ้าและหาพัดลมดีๆ
มานั่งก่อตัว นอนตีพุงให้ช้ำๆ เพราะชาวพฤษภจะได้พักร้อน นอนยาวๆ
พักจากการทำงานที่สะสมมาหลายปี คราวนี้เป็นช่วงสบายสบายชินสุดติง กระดิ่งแมว
สสางทุกเรื่องได้สำเร็จมีเวลาให้กับตัวเองและคนใกล้ตัวมากขึ้นเอ้าแฮ่เฮ้ยเฮ
อันดับหนึ่งราศีธนูคนดีมีงานคุ้มครองต้องชาวธนูนี่แหละ
งานด้านการประสานงานติดต่องานถือว่าอยู่ในจังหวะลงตัว
ฮิปฮอปแปดบาร์ งานนายหน้า งานตัวแทนจะได้รับผลดี
การเซ็นสัญญาร่วมหุ้นลงทุนลงขันก็ลงมือทำได้เลย
เพราะถ้าไม่ทำก็จะไม่ได้ทำ นี่หลีพูดจริง ทำได้ทำโลด
มีไอเดียสร้างสรรค์พุ่งพลึกทำให้ต่อยอดความสำเร็จไปอีก
เอ้าหาไฮเชียบเชียบเช็คดวงกันอีกทีกับห้าราศี
ผ่าครึ่งปีงานดีมีชัยโยเดือนมิถุนายน
หลีไล่อ่านคอมเมนต์มีหลายคนบอกว่าแมน แต่ไม่มีใครสักคนแมนแมนมาจีบหลีบ้างเบย
เศร้าใจกระหกกระหกงงละสิกระซิกกระซิกไม่อิอิวันนี้ไปแล้วค่ะ
สวัสดีมีชัย I love you.